สามารถใช้เรียกสาวๆได้ด้วยเว้ย

ถ้าไม่ได้ชื่อฟลอยก็หลบไป
มึงทำมันพังเหรอวะ น้องโดนัท หล่อล่าผี วันจันทร์ที่

มิถุนายนนี้ สี่ทุ่ม